สวัสดีครับพรุ่งนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับพร้อมกับอากาศที่คาดการณ์ว่าจะไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมีลุ้นอาจจะไปแตะๆสี่สิบองศาในหลายพื้นที่นะครับแน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเรื่องของภัยที่เกิดจากความร้อนคงต้องเป็นภัยที่เฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับทั้งสุขภาพร่างกายรวมไปถึงการใช้ชีวิตคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีลักษณะของอากาศเย็นแผ่เข้ามาปกคลุมนะครับสิ่งที่เราได้เจอกันก็คือฝนฟ้าคะนองแต่ว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับอากาศเย็นสีม่วง
เมืองไทยของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับและถึงแม้ว่าจะมีการคาดการณ์ว่าในช่วง กลางสัปดาห์หน้าเนี่ยอากาศเย็นจะค่อยๆแผ่ลงมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่แรงเท่ากับในช่วงที่ผ่านมานะครับจึงทำให้ลักษณะความแปรปรวนหรือว่าการเกิดฝนนั้นมีโอกาสเกิดน้อยกว่าในช่วงที่ผ่านมาสังเกตว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับลักษณะของสีเหลืองๆก็คือบริเวณที่มีความชื้นเข้ามาปกคลุมเยอะนะครับเป็นบริเวณความกดอากาศต่ำซึ่งความกดอากาศต่ำนี่เองทำให้อากาศลอยตัวจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนนะครับถ้าหากสะสมเยอะหน่อยก็อาจทำให้เกิดฝน
คะนองเกิดขึ้นได้ นี่คือสิ่งที่คงต้องเตรียมรับมือแล้วก็เจอกันต่อไป เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการคาดการณ์จากนี้ เจ็ด วันในแต่ละพื้นที่แต่ละภาค มีจุดไหนบ้างเป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วก็ต้องระวังเรื่องอะไรกันบ้างนะครับมาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ นอกจากจะต้องระวังเรื่องของสถานการณ์หมอกควันแล้

ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็พบว่าคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงสามสิบหก มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ครับ
ฝั่งอันดามันก็พบว่าฝนนั้นมีโอกาสตกร้อยละสิบของพื้นที่นะครับต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบเจ็ด คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีอากาศร้อนมีฝนเล็กน้อยนะครับอุณหภูมินั้นไต่ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
แต่ว่าในช่วงเย็นก็จะมีไอน้ำเข้ามาสะสมจึงทำให้ความรู้สึกร้อนนั้นอาจจะร้อนกว่าปกตินะครับความรู้สึกร้อนนั้นอาจจะไปอยู่ที่ประมาณสี่สิบต้นๆเลยก็ได้นะครับ
นี่คือลักษณะอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ